มาดูเหตุอุกอาจนี้กันหน่อยละกัน ค่ะ เหมือนที่อยู่ด้านหลังนี้เลยคราวนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับร้านทอง แต่เกิดขึ้นกับโรงรับจำนำ นี่โจรมานะคะ พร้อมอาวุธมีดบุกเดี่ยว มาจี้โรงรับจำนำแล้วเอามีดเนี่ยทุบกระจก กวาดทองไปได้ สิบสาม บาทหลบหนี ลอยนวล ค่ะ ใช่ค่ะ พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ โอ้โฮ นี่ ครับครับ อือฮึ ครับ อือฮึอะฮะครับนี่ เป็นเหตุอุกอาจรับตรุษจีนเหมือนกันนะครับ
โอ้โหคุณเห็นพนักงานผู้หญิงไหมฮะ

ไม่ทันขาดคำนะโจรร้ายคนนี้ก็ชิงทรัพย์ทันทีนะฮะ ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้โห ไม่ทันขาดคำฮะ

ซึ่งผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาเข้ามาในโรงรับจำนำแม่วันนีสาขานาพร้าวที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
แล้วเขามีอาวุธมีดมาด้วยไงก็เลยมีการขู่พนักงานยังกรีดร้องเลยสวัสดีค่ะ
แล้วก็กรี๊ดเลยซึ่งกล้องวงจรปิดในร้านเนี่ยมีหลายมุมก็จับภาพได้หมดเลยค่ะ
ทั้งตอนที่เข้ามาแล้วเอามีดทุบตู้กระจกคว้าทองคำไป

คุณเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้น ไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยค่ะช่วงประมาณสักบ่ายสามโมงครึ่งของเมื่อวาน ใช่ครับ
คุณประพัดศรจำปาสิริบอกว่าคนร้ายเนี่ยตรงเข้ามาเลยเข้ามาถึงปั๊บไม่พูดอะไรเอามีดจี้มาหาเธอ
ทีนี้เธอกับเพื่อนอีกคนก็ตกใจค่ะพยายามจะวิ่งหลบในห้องเซฟ
ตอนนั้นคนร้ายทุบกระจกแล้วก็ฉกทองไปสิบสามบาทแล้วนะ
ครับ พอดี หนูนั่งทำงานกันอยู่สองคนอย่างเงี้ยค่ะพี่แล้ว โจรก็เลยเดินเข้ามาแล้วหนูก็คิดว่าเป็นลูกค้าเดินมาแล้วเขาก็เอามีดมาจี้จี้ตรงข้างหน้าสักพักแล้วเขาก็เดินไปที่ตู้อะค่ะตู้แล้วเขาก็ทุบเลยแต่ว่าหนูสองคนเข้าไปในเซฟก่อน อ๋อคือเราเราก็เดิน
เพราะว่าในตู้มันมีทองเส้นละสองบาทบ้างสามบาทบ้าง
รวมที่โจรกวาดไปก็สิบสามบาทนะฮะ
ใช่ค่ะมูลค่าสามแสนหกหมื่นกว่าบาทนะคะ
ทีนี้เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
โจรเนี่ยมันทำรองเท้าแตะตกเอาไว้ข้างนึง
ทีนี้ตำรวจก็ต้องเอารองเท้าแตะนั้นเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดแถวนั้นโดยรอบโรงรับจำนำด้วยนะคะ
เพื่อที่จะตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
แล้ววันนี้ค่ะเมื่อเช้านักข่าวของเราลงพื้นที่
โรงรับจำนำนี้ถามว่าเปิดอยู่ไหม
เปิดนะคะเปิดให้บริการตามปกติเลย
เราไปเจอกับพนักงานของโรงรับจำนำคุณกลิ่นร่ำยอดขุนทศ
บอกว่าวันนี้โรงรับจำนำเปิดตามปกติ

แต่ถามว่าคุณกลิ่นร่ำยังตกใจอยู่ไหม

คะ แล้วจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรารู้สึกยังไงบ้าง
มันก็ตกใจเนอะเพราะว่ามันไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น

ใช่ค่ะเป็นครั้งแรกเลย ใช่ค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็ยังคงเร่งแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่คนร้ายใช้เป็นเส้นทางหลบหนี
คือเขาคาดการณ์นะคุณว่าน่าจะเป็นวัยรุ่นในพื้นที่
แล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการประชุมสืบสวนสอบสวนอยู่
แล้วก็ล่าสุดนะฮะทางด้านของรองผู้บังคับการ

พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสพศรีราชา

เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งในวันนี้นะฮะ
เก็บข้อมูลและหลักฐานอย่างละเอียดนะฮะ
ตำรวจมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ก็เห็นชัดเจนถึงพฤติกรรมของคนร้าย

ตำรวจบอกว่าคนร้ายน่าจะเคยเข้ามาดูลาดเหล่า
โรงรับจำนำแห่งนี้มาก่อนแล้ว
ใช้เวลาก่อเหตุไม่ถึงสิบห้าวินาที
คนร้ายจอดรถแล้วเดินเข้าไปในโรงรับจำนำ
ตรงไปที่ตู้โชว์ทอง
ที่อยู่ตรงนั้นที่เอามีดไปทุบ
นี่แหละครับเป็นข้อสงสัย
ว่าคนร้ายรู้ได้ยังไง
ว่าต้องทุบตรงตู้โชว์ทองตรงนี้
และเป็นการทุบด้านข้าง
คุณผู้ชมดูตอนทุบให้ดี
เพราะคนร้ายไม่ทุบด้านบน
ตำรวจบอกด้านบนของตู้ทอง

ด้านบนเป็นกระจกนิรภัย
ก็คือถ้าเกิดทุบด้านบนกระจกจะไม่แตก
แต่ทุบด้านข้างมันแตก

แปลว่าอะไรคนที่ก่อเหตุเขาต้องรู้อยู่ไหม
บานไหนทุบแตกบานไหนทุบไม่แตก
ใช่เขาบอกทำไมคนก่อเหตุถึงรู้
ถึงรู้ว่าต้องทุบตรงไหน

หรือเป็นคนที่เข้าออกโรงรับจำนำแห่งนี้

อันนี้ตำรวจยังสงสัยอยู่
แล้วก็ข้อผิดพลาดหนึ่งของทางร้านของทางโรงรับจำนำ
คือเปิดประตูด้านหน้าไว้โดยไม่มีระบบป้องกัน
ทำให้คนร้ายเข้ามาก่อเหตุได้สะดวก
เมื่อวานตำรวจก็สอบสวนทางฝั่งของพนักงานผู้หญิงแล้วนะ
พนักงานผู้หญิงบอกว่าประตูนี้มันจะเปิดไว้แบบนี้
ในการที่จะต้อนรับลูกค้าเข้ามา
ทีนี้ตำรวจก็เข้ามาตรวจสอบ

รอยเท้ารอยรองเท้าร่องรอยบริเวณกระจก
แล้วก็ลายนิ้วมืออะไรต่างเอาไปตรวจสอบ

คือจริงถ้าเกิดว่าประตูใช้เหมือนกับร้านทองหลายร้าน

แต่จุดสงสัยทำไมโจรมันรู้ว่าต้องทุบด้านข้าง

ทุบด้านบนนะครับ